ท่านผู้ชมครับก่อนจะติดตามข่าวนี้นะฮะท่านผู้ชมแฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
เป็นสุภาพสตรีทั้งหลาย ช่วยบอกผมหน่อยว่าเวลาคุณผู้หญิงเขาจะตามว่า
แฟนของเราเนี่ยสามีของเราไปไหนบ้างออกนอกเส้นทางไหมเขาเช็คกันยังไงบ้างอะ ค่ะ
แน่นอนฮะน่าจะวันละหลายสายอยู่นะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งครับอยู่ที่อุบลรัชธานี
รถกระบะที่จอดอยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่ดีคนร้ายมาขับออกไปจากบ้านหน้าตาเฉยเลยค่ะ
กุญแจยังอยู่ในบ้านเลยนะซึ่งมันมีเงื่อนงำอยู่เดี๋ยวจะเล่าตอนหลัง
แต่ที่สุดแล้วเธอตามหารถเจอเพราะ ใช้โทรศัพท์มือถือ ซ่อนเอาไว้ในรถ
เพื่อจะตามพฤติกรรมของสามีว่าขับรถไปไหนบ้าง
นี่ฮะตำรวจสพเมืองอุบลรัชธานีได้รับแจ้งเหตุขโมยรถกระบะ
ไปจากบ้านหลังหนึ่งในตำบลกระโสบนะฮะที่อำเภอเมืองนะฮะ
ก็วิทยุสกัดจับกันประสานกันนะแต่ก็ไม่เจอนะฮะ
จนกระทั่ง เจ้าของรถนะครับชื่อว่านางสาวปียนุชพาแก้วอายุยี่สิบเก้าปี
ให้การกับตำรวจนะครับบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนร้ายไม่รู้เป็นใคร
บใบไม้หอหีบหนึ่งสองห้าอุบลรัชธานีขับออกไปจากบ้าน
ทั้งทั้งที่กุญแจรถยังอยู่ในบ้านอืมเดี๋ยวทำเป็นกราฟิกหน่อยกันแล้วกัน
อันนี้เป็นภาพวงจรปิดที่หน้าบ้านเขาเนี่ยขับไปอย่างนี้เลย
เจ้าของงงเลย เออกุญแจก็อยู่ในบ้านเรานี่ นะฮะ เออ ค่ะ
คุณปิยนุษย์บอกว่าตอนนั้นตัวเองกับสามีก็อยู่ในบ้านนะฮะ
แล้วได้ยินเสียงรถกระบะดังขึ้น หันไปดูอยู่อยู่รถถูกขับออกไป
โดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับ เนี่ยทั้งทั้งที่กุญแจยังอยู่ในบ้าน
มั่นใจว่าถูกขโมยแน่สามีก็ออกตามหารถ
ส่วนตัวเองภรรยาพอตั้งสติได้
ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ย
เราเคยแอบเอามือถือเครื่องเก่า
นี่เป็นรถกระบะที่สามีใช้ขับ
เพื่อจะคอยติดตามดูพฤติกรรมต่าง
ไม่ให้หนีเที่ยว ไม่ให้หนีไปดื่มเหล้ากับเพื่อน

ว่ารถเลี้ยวไปทางไหนบ้างไปจอดที่ไหนอะไรยังไง
ไปไปไหนกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
แล้วก็ดูว่ารถอยู่ที่ไหน
พบว่ารถของตัวเอง
ตอนเนี้ยไปจอดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งอ่า
ตำบลมะขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลรัชธานี
ห่างจากบ้านของตัวเองไปประมาณสิบห้าถึงสิบเจ็ดกิโลเมตร
ก็เลยบอกตำรวจให้ไปตรวจสอบ
พานำค่ะ พานำมาตรงประปาซอยแปดเพิ่นนั่งกินเหล้ากันอยู่สี่ห้าคน บัดนี้เพิ่นก็เลยพานำมาเจอรถอยู่ตรงนี้แหละค่ะติดตามด้วย จี พี เอส โทรศัพท์ค่ะ เอาติดรถไว้ เวลาแฟนไปกินเหล้าสิได้ฮู้

หรือยิ้มในอาการดีใจที่เจอรถ

แล้วบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นบ้านร้างนะครับ
พบว่ารถที่จอดอยู่ที่บ้านร้าง
ถอดป้ายทะเบียนออกหมดแล้วด้วยนะ

เพื่อจะปิดบังอำพลางอะไรพวกนี้นะครับ
ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียง

แล้วก็เดินหายเข้าไปที่บ้านฝั่งตรงข้ามนะ
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบที่บ้านฝั่งตรงข้าม
มีผู้ชายกับผู้หญิงสองคน

แต่ฝ่ายชายเนี่ยเขาปฏิเสธว่าเขาไม่รู้เรื่อง
ไอ้ที่ว่ามีคนเอารถมาจอดตรงบ้านตรงข้ามเขา
แล้วก็เดินผ่านมาเข้ามาทางบ้านเขาเนี่ย
เขาไม่รู้เรื่องไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
แต่สามีของเจ้าของรถนะฮะ
นางสาวปียนุษย์สามีชื่อนายวุฒิไกร
สังขมอายุสามสิบปี

พอเห็นตำรวจคุยกับผู้ชายที่เป็นเจ้าของบ้านฝั่งตรงข้าม
จำได้ว่าเฮ้ย นี่คือเซลล์ที่เคยขายรถกระบะคันนี้ให้เขานี่

เป็นคนขับรถมาส่งให้ที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าพี่รถคันนี้ มันมีกุญแจรถแค่ดอกเดียวนะ

ถูกต้องทุกคันต้องมีอย่างนี้อยู่แล้วใช่
แต่ตอนที่มาขายให้บอกว่ามีกุญแจแค่ดอกเดียวนะ
กุญแจสำรองไม่มีไม่ได้ให้ไว้ เป็นเซลล์ที่ขายรถให้ค่ะ อันเพราะว่าอันถ้าถามว่าจากเขาบอกเขาตอนซื้อรถมาเขาให้กุญแจมาดอกเดียวนะคะก็บ่มั่นใจว่ากุญแจสำรองอยู่น้ำไผ่นะคะ อยากให้ทุกคนติดตั้งไว้ค่ะเพราะว่าติดตั้งก็มีประโยชน์เวลารถหายมันก็นำได้ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยดูยังไงยังไงอยู่ไงใช่ไหม

ตำรวจก็เลยเชิญตัวทั้งสองคนนะครับ

ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพเมืองอุบลรัชธานีนะฮะ

เขาก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยอีกนะครับ
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนะครับ

จากลายนิ้วมือแฝงในรถก่อน

เป็นผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนที่อยู่บ้านตรงข้ามมาแหละ

เพราะว่าลายนิ้วมือมันตรวจสอบได้อยู่แล้ว

ทีนี้ก็ยุ่งแล้วก็แสดงว่าใช่แล้วนะครับ

ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวค่ะ

เก่าขายไปเลยนะฮะอย่าไปเก็บไว้ที่บ้านนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปดูที่รถ
ว่าคืนนี้เดี๋ยวไปรื้อรถแน่ว่ามีโทรศัพท์อะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวออกไปลื้อเลย ครับ ลื้อเลยค่ะ